ติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยดีกว่าครับ
ไปซ่อมไม่พอเห็นแล้วว่าในบ้านเขาเนี่ยมันมีทรัพย์สินมากมายเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย
ตกดึกย้อนกลับไปขโมยข้าวของ เออ มันล่อตาล่อใจ
ตำรวจซ้อนแผนปลอมตัวเป็นลูกค้ามาซ่อมให้หน่อยที่บ้าน สุดท้ายโดนจับคาหนังคาเขาเลย

ตำรวจสืบสวนสพช้างเผือกนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มในอ่องอย่างซิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
เป็นชาวตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะถูกจับในข้อหาคดีลักทรัพย์
อยู่ที่บริเวณหมู่บ้านเจ็ดลินนะฮะก่อนตามไปยึดของกลางได้จำนวนมาก
มีทั้งโน้ตบุ๊กเครื่องขยายเสียงลำโพงไมโครโฟนนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ตัดเหล็กต่าง
นะฮะสว่านเจาะปูนเครื่องออกเชื่อมเหล็กต่างทั้งหมดเกือบยี่สิบรายการ
ไปจับได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งครับอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คดีนี้ย้อนกลับไปก่อนนะฮะวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขามีตัวแทนสำนักงานหมู่บ้านขวงสิงนะไปแจ้งความกับตำรวจว่ามีคนร้ายไป
งัดแงะสำนักงานและขโมยทรัพย์สินไปและเงินสดไปแล้วก็กุญแจหายไป
พวงเลยยังจับไม่ได้ต่อมาคืนของวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
มีเหตุการณ์คนร้ายบุกเข้าไปขโมยข้าวของซ้ำที่เดิมอีก
ครั้งนี้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์อุปกรณ์เครื่องมือช่างหลายรายการ
มูลค่ากว่าสามแสนบาทตำรวจเขาสืบจนพบเบาะแสของคนร้าย
จากภาพของกล้องวงจรปิดแล้วทราบชื่อว่าคนร้ายชื่อว่าในอ่อง
เป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิสระแบบเดลิเวอรี่
ก็เลยวางแผนติดต่อให้ไปรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หมู่บ้านเจ็ดลิน
เพื่อเอาไปซ่อมพอในอ่องมาถึงตำรวจแสดงตัวจับกลุ่มคาหนังคาเขาเลย
แล้วพาไปตรวจที่พักอยู่ที่อำเภอแม่ริมพบของกลางทั้งหมดแล้วก็ไปไม่รอดนะ
สารภาพครับว่าเขาพักที่นี่นะช่วงพักหลังเนี่ยงานน้อยไม่มีเงิน
เงินขาดมือก็เลยวางแผนไปขโมยทรัพย์สินในสำนักงานชุมชน
ซึ่งอยู่ใกล้หอพักที่เคยไปซ่อมมาก่อน
พอเข้าไปถึงโอ้โหเห็นเครื่องมือต่างมากมายรู้ราคา
แต่ทำยังไงดีจะขนได้กลับออกไปก่อนพร้อมกับกุญแจรถ
กุญแจที่สำนักงานตกดึกย้อนกลับไปขโมยของ
เปิดประตูขนข้าวของใส่รถตู้ของสำนักงาน
ขนไปไว้ที่ห้องตัวเองแล้วก็ย้อนกลับมาเอารถมาจอดไว้ที่เดิม
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเองหลบหนีไปนะครับ
ตำรวจเขาสืบทราบปลอมเป็นลูกค้าโทรเรียกให้มาซ่อม
สุดท้ายถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
อ่องเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษคดีรักทรัพย์ออกมาหกเดือนแล้วก็ก่อเหตุซ้ำอีก
นอกจากคดีนี้แล้วคุณผู้ชมก็ยังมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียง
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็ลักทรัพย์โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกในการกระทำความผิดหรือหลบหนี
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
และตำรวจก็สามารถจับกลุ่มได้เป็นที่เรียบร้อย
อยู่ดีไม่ว่าดีนะ ทำอาชีพ สุจริตอยู่ดีๆแท้ๆ หาเรื่องค่ะ เออ นะครับอืม ครับ